มาให้กำลังใจอีกหนึ่งคู่กันดีกว่านะคะสำหรับจ๊ะอาสยามแล้วก็แจ๊คธนพล

ก็ยังต้องให้กำลังใจเพราะยังไม่รู้ว่าจะฝ่าด่านของคุณพ่อคุณแม่น้องจ๊ะได้หรือเปล่า

ใช่แล้วรักเลิกกันจนงงไปนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
และเมื่อไม่นานมานี้จ๊ะอาสยามเองก็ได้โพสต์ภาพปล่อยปลา
และข้อความหวานฉ่ำอวยพรวันเกิดพี่แจ๊คธนพล
หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยฝ่ายชายฝ่าด่านพ่อแม่น้องจ๊ะได้อีกครั้งแล้วหรือยัง

เพราะว่าเห็นแว๊บไปงานขึ้นบ้านใหม่ฝ่ายหญิง

จะใช้มัดใจรอจนถึงวันแต่งจริงหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวที่จ๊ะโดนแอบอ้างชื่อทุกข่าวคราววันนี้
เรามาฟังจากปากของหนุ่มเสียงดีแจ็คธนพลกันค่ะ
ก็เป็นของขวัญเฉยไม่ได้ตีการจองเลย
คุยกับครอบครัวเริ่มแบบโอเคขึ้นนะครับ
เจอบ่อยขึ้นตอนเขาทำบ้านเนี่ยครับ
ตอนปลูกต้นไม้ต้นอะไรอย่างนี้

สมมุติเราเป็นลูกเราอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องเป็นห่วงเพราะถ้าคบกับคนที่มีข่าวเยอะอะไรแบบนี้
ตอนนี้เราชนะใจคุณพ่อคุณแม่เข้ามาอีกสเต็ปหนึ่งแล้วหรือเปล่า?
ก็รับปากว่าจะดูแลน้อง คือให้ดีให้ดีที่สุด

บอกเขาว่าให้ใจเย็นค่อยเคลียร์ อืมเนี่ยนะคะ
พี่แจ๊คก็ให้กำลังใจกันไปเนาะ
ทุกเรื่องทุกข่าวคราวที่เกิดขึ้นกับจ๊ะ
เป็นคนที่อยู่คอยเคียงข้างจ๊ะตลอดเวลา
และที่สำคัญคือสถานะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้สถานะของทั้งคู่คืออะไร
จ๊ะบอกว่าก็ดูได้จากภาพ
หรือว่าสัมผัสได้จากความรู้สึกก็แล้วกัน
ไม่ต้องไปถามหรอกว่ามันเป็นอะไรกัน

เพราะว่าเอาให้ภาพ ไปร้องเพลงอย่างเดียว

บอกเอาเองแล้วกันว่าสถานะของทั้งคู่ตอนนี้มันเป็นยังไง

คุณผู้ชมเดี๋ยวให้กำลังใจคู่นี้กันต่อไป ใช่ค่ะ